ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุต่อเนื่องอุบัติเหตุเกี่ยวเนื่องจากต้นโพล้มกันหน่อย
ต้นโพเก่าแก่ต้นนี้อายุเป็นร้อยปีนะคะ
อยู่ที่กำแพงวัดมีชัยท่าจังหวัดหนองคาย
พอเขาโค้นล้มลงมาค่ะไปเกี่ยวกับสายไฟ
พอสายไฟมันถูกรั้งปุ๊บรั้งต่อต่อกันมาเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นต้นโพล้มก่อนนะพอล้มปุ๊บเขาไปรั้งสายไฟค่ะ

สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุครั้งนี้
สายไฟที่มันเกี่ยวมาจากตั้งแต่ต้นโพจน
มาถึงเสาไฟฟ้ามันล้มลงมาเป็นลักษณะโดมิโน่ค่ะ
จนมาเกี่ยวเธอเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นวันที่ห้ามิถุนายนเมื่อวานนี้เองนะคะ
ไปสอบถามนางสาววิลัยพรตันนารักษ์ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัย
บอกว่าช่วงเวลานั้นมากินก๋วยเตี๋ยวพอดี
ร้านก็อยู่หน้าวัดพอดี ตอนแรกทุกอย่างเป็นปกติจู่ๆเสียงดังโครม แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ที่เสาไฟฟ้าค่ะ เธอก็มีรถจักรยาน
ส่งอาหารหนึ่งแล้วก็ประชาชนอีกสองคน

และมีหนึ่งคนถูกสายไฟล้มทับด้วย

บอกว่าช่วงนั้นกำลังขับรถเก๋งมาซื้อส้มตำ
ร้านส้มตำอยู่แถวซอยข้างวัดนี่แหละค่ะ
เห็นต้นโพเอียงล้มลงมากลางถนน
จากนั้นต้นโพดึงสายไฟให้ล้ม
แล้วสายไฟเฉียดหน้ารถเธอไปนิดเดียว
บอกว่าโอ้โหนิดเดียวจริงนะคะ
ตัวเธอเองตกใจมากกลัวจนตัวสั่นเลยนะคะ

ก็ถือว่าเป็นคนอยู่ในพื้นที่ช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
เล่าให้ฟังบอกตอนนั้นก็กำลังตำส้มตำให้ลูกค้า
เห็นต้นโพโค้นลงมาเกือบทับร้านก๋วยเตี๋ยว
ลูกค้าในร้านแตกตื่นตกใจวิ่งหนีไปหลบหลังร้านกัน
ต้นโพต้นนี้เขาเป็นต้นเก่าแก่อยู่คู่วัดมานานแล้ว
เมื่อสัปดาห์ก่อนเจ้าหน้าที่ไปตัดแต่งกิ่งเอาออกจากสายไฟ
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ
และเธอบอกแปลกใจมากนะช่วงนั้นไม่มีฝนตกนะ
ไม่มีลมแรงด้วยนะเธอบอกมันเป็นก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ตัดกระแสไฟฟ้า
ต้นโพขนาดใหญ่สูงกว่ายี่สิบเมตรที่ลงมาขวางถนน
ก็จะต้องจัดการให้เคลียร์พื้นที่ออกไปเนี่ยนะคะ
รวมถึงตรวจสอบสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากอายุแหละ
อายุเป็นร้อยปีไงคะสภาพลำต้นเริ่มผูก
ประกอบกับสองวันก่อนพายุแรงฝนตกแรงลมแรง
อาจจะทำให้ต้นโพรับน้ำไว้ตั้งแต่สองวันที่แล้ว
แล้วรับน้ำไม่ไหวแล้วก็เลยโค้นล้มลงมานะคะ